มาดูเรื่องนี้กันหน่อยอุทาหรณ์ค่ะคุณผู้ชม
เรื่องของเพลิงไหม้ช่วงนี้เกิดบ่อยแล้วไม่อยากให้เกิดจริง
อันนี้วางน้ำมันไว้ใกล้เตาไฟค่ะ
มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจนได้ค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมในคลิปนี้โชคดีนะ
คือเกิดในร้านอาหารแล้วโชคดีว่ามีคนมากินอยู่

โอ้โห ผู้ชายคนเสื้อสีดำน่าจะเป็นเจ้าของค่ะ
ก้มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไฟมันก็ลุกพลึบขึ้นมา
นี่ลูกค้านะคะมาช่วยดับ

ก็เลยลื่นหกล้มด้วยค่ะเนี่ยค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วจบลงด้วยดีค่ะไฟกองนี้สามารถดับได้
เจ้าของคลิปเขาบอกว่ามันมาจากขวดน้ำมันเบนซินหล่นแตกค่ะคุณผู้ชม
แล้วมันไหลไปโดนกับเตาถ่านที่เขาต้มหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่

โอ้โหมันก็ฟูขึ้นมาเลยสิคะไฟลุกไหม้ขึ้นมา
แต่อย่างที่บอกค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชายท่านนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในร้านพอดี
เอากระติกน้ำมาช่วยสาดเลยค่ะวิ่งมาช่วยเต็มที่ตั้งใจเต็มที่เลยค่ะ
ก็มีลื่นล้มด้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ
ก็สามารถที่จะช่วยกันดับไฟเอาไว้ได้ในที่สุด
คุณผู้ชมเป็นอุทาหรณ์ค่ะจริงก็อาจจะไม่จบลงด้วยดี
ถ้าเกิดว่าไม่มีคนอยู่หรือมีคนอยู่แต่ว่าดับไม่ได้ นะคะ ครับ